แบบนี้ว่าเมื่อวานเนี่ยยี่สิบสามกันยายนบอกเลยนะคะว่าเป็นเลิกงามยามดี
เป็นพิธีมงคลในหลายที่ค่ะ
อย่างพี่หญิงทิติการเองเนี่ยเขาก็เดินทางไปร่วมทำพิธีบวงสวง
ยิ่งใหญ่มากที่เกาะคำชโนธจังหวัดอุดรธานี
คือการเดินทางครั้งนี้ของพี่หญิงเนี่ยไปเพื่อที่จะขอพรจากพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมา
ให้ท่านเนี่ยประธานโชคลาภเปิดทางให้ธุรกิจต่างของตัวเองประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง
นอกจากนี้ค่ะยังไปร่วมแก้บนหลังจากที่ผลิตภัณฑ์ของพี่หญิงเองเนี่ยที่พี่หญิงเป็นพรีเซนเตอร์
ยอดขายทะลุเป้าคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้นะคะในงานพี่หญิงยังได้ร้องเพลงถวายเสียงแก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็ร้องให้กับผู้ที่มาร่วมงานได้ฟังด้วย
คุณผู้ชมดูนะบรรยากาศเนี่ยเต็มไปด้วยพลังศรัทธาจากผู้ที่มาร่วมงานเยอะแยะมากมายค่ะ

เมื่อเช้านี้ก่อนจะกลับกรุงเทพ
พี่หญิงเนี่ยได้เข้าไปที่เกาะคำชโนธ
เพื่อที่จะไปไหว้ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมาที่ศาลอีกครั้งหนึ่ง
และแน่นอนว่าไม่พลาดค่ะ
มีเรื่องราวของตัวเลขมาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วย
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดูนี่ขันน้ำมนต
ขันน้ำมนต์เนี่ยแล้วแต่เลยว่าใครจะเห็นเป็นเลขอะไรเนาะ
เพราะว่าตัวเลขมันค่อนข้างที่จะดูยากสักนิดนึง
ถ้าขวัญมองขวัญก็ไม่เห็นเป็นละมีหนึ่งละกัน
อะศูนย์ก็ต้องมา

เห็นไหมว่าแต่ละคนมองเห็นไม่เหมือนกัน
อันนี้ก็ใช้วิจารณญาณกันด้วย ค่ะค่ะ

อันนี้น่าจะเห็นเหมือนกันนะคะ

สามเก้าเจ็ดส่งตรงมาจากเกาะคำชโนธ

คุณผู้ชมจากอุดรค่ะไปต่อกันที่จังหวัดพิจิตรกันหน่อย
กับนักแสดงสายบุญอารมณ์ดี

สวยมากนี่เขามีคิวงานอยู่ที่จังหวัดนี้เนาะ
แล้วก็เป็นธรรมเนียมเป็นประจำทุกปีค่ะ

พี่อรชรเนี่ยก็จะไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ

วัดเทวประสาทค่ะคือวัดเนี้ย
เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของอำเภอนี้เลย
และเป็นที่ประดิษฐานองค์พระพุทธรูป

ปางประธานพรคุณผู้ชมใหญ่มาก
หน้าตักเนี่ยกว้างยี่สิบเมตรนะ

สูงถึงสามสิบเมตร
บวกกับแท่นสูงไปอีกสี่เมตร

สูงสามสิบสี่เมตรนะคะ

สร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็ก

ยังค่ะตัวเลขยังไม่หมด
ที่พี่อรชรแกขอพรให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงตัวเองเนี่ย

คุณผู้ชมไปดูคลิปพร้อมกันค่ะ

แต่บอกก่อนนะไม่งมงาย

แล้วก็มันเป็นแนวทาง

ธุเจ้าพ่อคุณตัวนี้นะเลขนี้นะสาธุสาธุ คุณผู้ชมชัด

ของรางวัลที่หนึ่งนะเอาล่ะงวดนี้